คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มราศดรท่าพระนะคะ
เขารวมตัวกันตั้งแต่เมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าในพื้นที่ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยสองครั้งนะคะ
ยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะยุติในช่วงเวลาไหน
ติดตามการรายงานสดจากคุณวิมลวันธรรมพักดีได้เลยค่ะ
การชุมนุมของกลุ่มราศดรที่แยกบริเวณท่าพระนั้นนานกว่าสามชั่วโมงแล้ว
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นถึงสองครั้งนะคะ
โดยที่กาดอาสาพยายามที่จะจับตัวผู้ที่ก่อเหตุแต่ก็ไม่สามารถจับตัวได้
ขณะเดียวกันเวทีที่แยกท่าพระก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะยุติการชุมนุมลงเมื่อใดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดที่บริเวณแยกท่าพระในขณะนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดที่กล้องของเราจะแพลนไปให้เห็นว่า
ในขณะนี้มวลชนกลุ่มราษฎรที่แยกท่าพระลงไปปิดแยกท่าพระทั้งหมดแล้วนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าการชุมนุมตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ถนนจรรย์สนิทวงศ์มุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่รวมไปถึงถนนเพชรเกษม
ขณะนี้ไม่สามารถที่จะผ่านแยกท่าพระได้แล้ว
แต่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็พยายามที่จะเข้ามาเกลี้ยกล่อมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะโดยไม่ยอมให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นลงมาปิดถนน
ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นาฬิกาแต่พอเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที
มวลชนของกลุ่มราษฎรก็ลงมาปิดแยกท่าพระทำให้การจราจรนั้นไม่สามารถไปได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูความวุ่นวายนะคะที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมในครั้งนี้
โดยการชุมนุมของกลุ่มราศดรท่าพระตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงตอนนี้
เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยถึงสองครั้งด้วยกันค่ะ
ครั้งแรกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเกิดความวุ่นวายเมื่อชายสูงวัยคนหนึ่ง
กเดี่ยวขี่รถจักรยานยนต์มาชูพระบรมชายาลักษณ์นะคะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปจับตัว
พร้อมกับบอกว่าหากจะมีใครนำรูปเข้ามาก็ไม่ว่ากัน
แต่อยากให้เคารพความเห็นของคนที่เห็นต่างด้วย
จากนั้นมวลชนจึงลงมาปิดแยกท่าพระฝั่งถนนจรัญสนิทวงขาเข้าและขาออกทันทีค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่สองนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ทางมีผู้ต้องสงสัยนะคะ
เข้ามาปลาระเบิดในพื้นที่นะคะโดยเหตุชุลมุนครั้งที่สองเนี่ย
เกิดขึ้นในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีมีเสียงดังค่ะ
ดังคล้ายคล้ายกับเสียงประทัดค่ะเมื่อได้สอบถามชายที่มีการพบระเบิดลูกบอล
ลักษณะคล้ายลูกบอลนะคะที่ยังไม่ระเบิดเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะว่า
จุดที่ยืนอยู่เนี่ยได้ยินเสียงดังแต่ยังไม่ทันได้มองว่าต้นทางนั้นมาจากไหน
รู้อีกทีหนึ่งก็เห็นว่ากาดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมกำลังพยายามจับตัวผู้ก่อเหตุ
แต่ก็ไม่สามารถจับตัวใครได้และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
ไปฟังเสียงที่ได้พูดคุยกับผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะ

หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนคลี่คลายนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมจึงดำเนินต่อไปโดยมีแนวร่วมขึ้นเวทีปราศัยแล้วก็มีการแสดงต่างๆสลับสับเปลี่ยนกันไปโดยมีมวลชนนั่งฟังการปราศัยอย่างตั้งใจค่ะ
ส่วนการจราจรที่แยกท่าพระถนนจรัญสนิทวงไปทางวงเวียนใหญ่
ปิดตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะคะแต่ก็ยังคงใช้เลนซ้ายสุดไปได้บ้าง
แต่ก็ยังคงมีการรถติดสะสมค่ะเพราะว่าจะต้องระมัดระวังกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เดินข้ามถนนไปมาส่วนถนนเพชรเกษมยังสัญจรได้
แต่ว่าอาจจะไม่สามารถที่จะผ่านที่แยกท่าพระได้แล้วนะคะ
ต้องไปกลับรถมาค่ะถึงจะสามารถเข้ามาในพื้นที่ได้ค่ะ
การจราจรของแยกท่าพระทั้งถนนจรรย์สนิทวงศ์ทั้งถนนเพชรเกษม
ปิดไปแล้วอยากจะให้ทางด้านของประชาชนที่จะเข้ามาในพื้นที่หลีกเลี่ยงเส้นทางจะดีกว่า
ขณะเดียวกันเวทีของกลุ่มราษฎรหกสามที่แยกท่าพระ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการปิดเวทีหรือว่าจะมีการยุติการชุมนุมเมื่อใดค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากแยกท่าพระ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ